ดูตรงนี้หน่อยคือมีญาติเนี่ยเขาตามหาคนหาย
เขาไปไล่ดูพบว่าคนที่หายไปเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่ที่หายเนี่ยหายจริงเขาหาไม่เจอสองวันนะฮะ
ไปดูนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ญาติเขาไปตามแล้วได้มา
เป็นทางโค้งอืมนี่

แล้วดูนะฮะคนที่ขี่มาเนี่ยเป็นผู้ชายเขาลุกขึ้นวิ่ง
แล้วหายไปเลย ค่ะ
หายจริงนะฮะคือญาติเขาตามหาไม่เจอนะครับ
เอาจะว่าเป็นแสงเสริงเป็นเรื่องของกล้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่คำถามก็คือญาติเขาบอกว่ามาอย่างนี้เนี่ยเอาจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
ดูเหมือนว่าลุกขึ้นมาก็กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า อืม ค่ะ
หรือเจ็บไม่หนักหรือว่ายังพอประคองตัวได้อยู่
แต่พอลุกขึ้นมาเนี่ยแล้ววิ่งแล้วหายไปไหนอะ เอ้าถ้าเกิดเป็นเรื่องของแสงเสริงอะไรก็แล้วแต่
แต่เขาก็น่าจะวิ่งตรงไปแล้วก็ไปถึงข้างทาง ก็ต้องเจอสิ หายไปไหน ค่ะ
จังหวัดพระนครศรียุธยา แล้วก็ตามภาพเลย คือเราก็พยายามมองไปถึงกำแพงที่เขาต้องต้องวิ่งไปถึงนะ
ไม่เห็นนะฮะมันมันหายไปเลยจริงๆนะครับหายไปดื้อนะฮะท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเออมันหายไปดื้อจริงนะฮะ
ญาติเนี่ยออกตามหาเหตุการณ์นี้คือคืนวันที่เจ็ดมีนาคม
นี่ไม่ใช่สองอ่านี่สองคืนนี่วันนี้เก้ามีนาคม นี่เห็นไหม อืม
หาไม่เจอไล่กล้องวงจรปิดถึงมารู้ว่ารถล้มตรงนี้แต่ว่าเขาหายไปไหน
พี่ชายกับญาติยาดของนายธรรมนูลเนี่ยเจอรถน้องที่โรงพัก
หลังจากที่เขาหายไปไม่กลับบ้านตามหาจุดต่างที่คาดว่าเขาจะขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมาได้กล้องวงจรปิดตรงนี้ พี่ชายบอกว่าโอ้โหประหลาดใจมากพอ
ดูกล้องวงจรปิดน้องชายเขาหายไปไหนเอารถล้มลุกขึ้นมา
กึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วหายไปไหนหายไปอย่างไร้วี่แวว
ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้อาถรรพ์นะ มีสารพระภูมิเก่าอยู่ด้วย ค่ะ
จุดเกิดเหตุเจอรองเท้าสีดำของน้องตกอยู่เจอหมวกกันน็อกลอยอยู่ในคลองด้านข้าง

หมุนหมุนหมุนมาแล้วก็ล้มตรงนี้แล้วก็พอพอหมุนปุ๊บ
รถล้มเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งเลย แค่นั้นเอง
วิ่งแล้วหายไหม วิ่งแล้วเห็นตัวไหม คะ
ตอนวิ่งเห็นแต่ไปหายตรงกำแพง
แล้วก็ไม่รู้เป็นมุมกล้องหรือว่ายังไงเขาไปอยู่ตรงไหนสักที่นึง
เพราะว่าจะดูจากกล้องประสบอุบัติเหตุเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่เขาไม่ได้เป็นไร เหมือนเหมือนรถล้มไม่แรงด้วย เพราะว่าเขาล้มเฉย
แล้วเขาก็ยังสามารถลุกได้ เขาลุกได้เลยอะ
เขาไม่ต้องมาปัดตัวว่าตัวเองเจ็บตรงไหน แต่แปลกใจตรงไหน
แปลกใจตรงที่หายไปเลย ลุกแล้ว หาย ลุกแล้ว ลุกแล้ว
ก็ดูกล้องพยายามดูกล้องกันก็คือก็ไม่มีคน
เดินข้างกำแพงไม่ไม่มีไม่มีใครตามมา
น้าก็ดูวงจรปิดเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะหายไปไหนก็แปลกใจเหมือนกัน
นะฮะ น้าบอกว่าหลานชายขี่รถมาหาเพื่อนที่ลาดบัวหลวงเก้าโมงเช้าเจ็ดมีนาคมแล้วหายไปเลย
หาตามโรงพยาบาลถามตามโรงพักก็ไม่เจอจนมาเห็นจักรยานยนต์แล้วก็เนี่ยมันไล่กล้องวงจรปิด
คือครอบครัวเขามั่นใจว่ายังไงน่าจะปลอดภัยนะแต่ว่าเขาหายไปไหน
กล้องวงจรปิดก็หายไปอย่างนี้มันก็เลยหาร่องรอยไม่เจอนะฮะ
แต่ว่าข้ามกำแพงไปรู้สึกจะเป็นคลองนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ปริศนาที่ที่ติดตามกันทั้งวันว่านายธรรมนูลหายไปไหน
สุดท้ายช่วงเย็นที่ผ่านมาห้าโมงครึ่งเจอแล้วฮะ
เป็นศพครับท่านผู้ชมครับอยู่ในคลอง ค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุนู่นสองกิโลเมตรได้
ลักษณะนี้ฮะคว่ำหน้าเสื้อผ้าก็ชุดวันนั้นนั่นแหละ
ญาติพอรู้ข่าวนี่กอดกันร้องไห้ตอนมาดูศพนะฮะ
เขาก็ยืนยันว่าใช่จริงนะครับจำรอยสักที่แผ่นหลังได้
ทางร่วมกระตันยูก็มาช่วยนำร่างขึ้นมานะครับตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะฮะ
แต่มันก็น่าแปลกตรงกล้องวงจรปิดที่ญาติญาติเขาบอก
แต่บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นมุมของแสงนั่นแหละ
บางทีมันมืดใช่ไหมแล้วแสงมันกระทบต่างแต่ทีนี้ที่เขาวิ่งไปอะ
รถล้มแล้วเขาอาจจะตกใจหรืออะไรแล้วเขาวิ่งไปเนี่ย
แล้วข้ามไปไม่รู้ไปข้ามกำแพงแล้วไปตกคลองหรือเปล่า พอ อื ม
ตกคลองแล้วบาดเจ็บด้วย ช่วยตัวเองไม่ไหวก็อาจจะลอยไปนู่นอะสองกิโลอะ ค่ะ นะคะ